ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งนะครับ
มีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกสาวอีกสองคน
เมื่อสี่โมงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยในบ้านพักที่เป็นทาวน์โฮมสามชั้น
แถวแถวกรุงเทพกรีธาเขตบางกะปิกรุงเทพตรงนี้ฮะ
มีเสียงปืนดังขึ้นนะครับสุดท้ายพอมาตรวจสอบเสียชีวิตกันทั้งสี่คนพ่อแม่ลูกนะครับ
คาดว่าผู้ที่เป็นพ่อเนี่ยนี่ฮะเป็นอดีตสจคนดังของนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ
สจดำน่าจะยิงภรรยาแล้วก็ลูกจนเสียชีวิตแล้วก็ยิงตัวตายตามด้วย
ค่ะ ก็เสียชีวิตยกครัวสี่ศพนะครับ
สอนอหัวหมากนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ คือในบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านนะฮะ
ย่านกรุงเทพกรีธาเขตบางกะปิกรุงเทพเป็นทาวน์โฮมสูงสามชั้นนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิต มีนายธวัชชัยทองอ่อน หรือที่รู้จักกันดีในชื่อสจดำ
เป็นอดีตสจของจังหวัดนครศรีธรรมราชอายุสี่สิบแปดปี
ปัจจุบันเนี่ยมาอยู่ที่กรุงเทพมีร้านอาหารชื่อร้านเสบียงทิพย์อาหารปากใต้
อยู่แถวหลังมรามคำแหงนะครับ ก็เสียชีวิตในสภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืน ค่ะ
ศพที่สองคือภรรยาของสจดำนะครับ ชื่อนางสาว พัชรณัฐอายุสี่สิบแปดปี
แล้วก็อีกสองศพเป็นลูกสาวทั้งสองคนนะฮะคนโตเนี่ยอายุสิบสามคนเล็กอายุสิบเอ็ด
ทั้งหมดก็ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเช่นกัน นี่ฮะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แล้วสจดำนี่ คือก็จะมีข่าวอยู่บ่อยในช่วงพักหลังๆด้วยนะฮะ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของ หนี้สินเงินทองหรือว่าคดีทางด้านนี้ต่างนะครับ
ล่าสุดยังมีเรื่องของหนี้สินที่ คุณสมรักคำสิง นักมวยฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกของไทยเนี่ย
เขาก็ติดตามทวงหนี้จากสจดำอยู่เหมือนกัน
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยที่เกิดเหตุพบว่าศพของสจดำกับภรรยา อยู่ในห้องนอนบนชั้นสองของบ้านนะฮะ
ส่วนลูกสาวสองคนอายุสิบสามกับสิบเอ็ด ศพอยู่ที่ห้องนอนบนชั้นสาม
ในที่เกิดเหตุเจอปืนสามกระบอกนะครับ มีปืนลูกโม่แล้วก็ออโตเมติก
กำลังตรวจสอบว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นกระบอกไหนกันแน่ที่ใช้ก่อเหตุ
ค่ะ หรือ มีการก่อเหตุลักษณะแบบไหนอะไรยังไง
รอปภของหมู่บ้านบอกกับตำรวจบอกว่าเมื่อช่วงบ่ายวันนี้
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดมาจากบ้านหลังนี้ ก็มาตรวจสอบ
พอมาถึงเนี่ยพบว่าเจ้าของบ้านภรรยาแล้วก็ลูกสองคนด้วย
ถูกยิงเสียชีวิตกันหมดแล้ว เบื้องต้นตำรวจคาดว่าสาเหตุอาจจะมาจากเรื่องหนี้สิน
นะฮะสจดำเนี่ยอาจจะเครียดเรื่องปัญหาหนี้สิน
เลยตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง แล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูกสาวสองคนด้วย
อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปสอบสวนขยายผล
แล้วก็สืบสวนกันอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยต้องให้สิ้นสงสัยแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ
คือเราได้ข้อมูลมาจากคุณสมรักคำสิงอดีตนักมวยทีมชาติไทย
เหรียญทองโอลิมปิกอะค่ะครับคือคุณสมรักเนี่ย
เดินทางไปหาสจดำนะคะเพราะนัดกันอ๋อเลยฮะ
นัดกันเรื่องหนี้สินนัดกันที่ร้านอาหาร
คุณสมรักบอกว่าโทรศัพท์คุยกันก่อนจะเกิดเรื่องอะ ครับ
นัดว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินสิบล้านบาทให้คุณสมรักนะที่ค้างกันอยู่เนี่ย
สจดำบอกว่าขอให้สองล้านห้าแสนบาทก่อนได้ไหม อืม
ก็คุยตกลงกันด้วยดีนะคะ คุณสมรักบอกว่าก็ไปที่ร้านอาหารตามนัด ครับ
อ้าว ไม่เจอ สจดำไม่มา ไม่เจอสจดำ นี่เขาเคยคุยกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ไปหาที่บ้านค่ะ แต่พอคุณสมรักไปหาที่บ้านโอ้โหช็อกสิคะ ครับ
เสียชีวิตแล้วและเสียชีวิตทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ อ๋อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่นี่มีปัญหา
เก็บตังค์ไปสิบล้าน ก็ไม่ไม่ได้ เก็บตังค์พี่ไปสิบล้าน
วันนี้วันนี้เมื่อเช้าเมื่อเช้าคุยกับเพื่อนวันนี้เอาไปสองสองล้านห้าก่อนนะเขาบอก

เลยวนมาดูทีแรกนัดหมายกันว่าจะเคลียร์กันวันนี้สองสองจุด
สองล้านห้าตอนบ่ายสอง เมื่อวานถามผู้การดู
เรียบร้อยแล้วเพื่อนเรียบร้อย ใช่จะโอนมาสองล้านห้า วันนี้ตอนบ่ายโมง ไม่มีปัญหา
พรุ่งนี้จบเพื่อนพรุ่งนี้จบ แต่ว่า พรุ่งนี้ให้บาสก่อนนะ
ลงขันกัน แล้วตอนนี้เกิดว่าเอาไปให้แกแล้วแก มาหาของให้เราไม่ได้
กี่เดือนมาแล้วพี่ที่คาราคาซังอยู่ นี่ประมาณสิบวันนี่แหละ คือถ้า

พี่บาทสมรักเพิ่งมีข่าวเรื่องไปแจ้งความดำเนินคดี

ก็ไม่รู้ว่านี่แหละฮะ

แต่พี่บาทบอกว่านัดเคลียร์หนี้กันสิบล้าน
ใช่ค่ะสจดำบอกจะจ่ายให้สองล้านห้าก่อน
วันนี้นัดเจอกันที่ร้านอาหารสจดำเป็นเจ้าของร้านอาหารเสบียงทิพย์นะฮะ

เอ้า เสียชีวิตหมดเลยนะฮะทั้งสจดำแล้วก็ลูกเมีย
เพื่อนบ้านบอกว่าตอนนั้นเนี่ย ได้ยินเสียง
เสียงลักษณะเหมือนเสียงปืนดังมาจากบ้านของสจดำ
แต่ไม่แน่ใจว่ามันใช่เสียงปืนหรือเปล่า
พอสิ้นเสียงปืนเนี่ยมีเสียงผู้หญิงกรี๊ด
คือเพื่อนบ้านบอกว่าการยิงแต่ละนัดเนี่ย
ถ้าได้ยินเสียงออกมาจากบ้านของสจดำเนี่ยนะ
มันไม่ใช่การรัวยิงนะฮะ แล้วมีเสียงผู้หญิงกรี๊ดด้วย
แต่ละนัดจะห่างกันสักราวสิบนาที
ตอนนั้นยังไปเปิดหน้าต่างที่บ้านฟังอยู่เลยว่า
เสียงมันมาจากบ้านหลังไหนนะครับ
ตอน เที่ยงแต่ วันนี้ใช่แต่วันนี้พี่กลับมาตอนเที่ยงพี่กลับ เสียงทะเลาะพี่ไม่ได้ยินค่ะพี่ได้ยินแค่เสียงผู้หญิงกรี๊ด ใช่ค่ะ ทีหลังปืน อืมแล้วแล้วนัดต่อมาพี่ได้ยินตอนกี่โมง ณ
ต่อมาห่างกันประมาณสัก
สิบกว่านาทีค่ะ พี่ก็วิ่ง สิบกว่านาที
พี่ก็วิ่งมาที่ชั้นสาม เพื่อที่จะมาเปิดเปิดค่ะเปิดกระจก
หน้าต่าง ดู ใช่ เพื่อฟังเสียงว่ามันมาจากบ้านหลังไหน
เพราะว่าตอนนั้นพี่ก็ยังจับจุดไม่ได้ว่ามันมาจากบ้านหลังไหน
รวมแล้วคือได้ยินครบสี่นัดใช่ค่ะทั้งหมดสี่นัดไม่มีมากกว่าสี่
คือพี่ไม่ได้นับ เออเออ พี่บอกไม่ได้ว่ามันกี่

กันมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ติดกัน ใช่มันไม่ได้รัว ไม่ได้รัว ห่างประมาณสิบนาทีอะไรอย่างนี้ปืนตอนบ่ายสองนัดแรก อืม อืมโอเคได้ค่ะ ประมาณ
นี่เป็นสิ่งที่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กันได้ยินเสียงนะฮะ
ช่วงบ่ายนะครับก่อนที่จะเจอศพในบ้านกัน
คือสจดำหรือว่านายธวัชชัยทองอ่อน วัยสี่สิบแปดปีที่เป็นพ่อแล้วก็สามีเนี่ยนะครับของบ้านหลังนี้
แล้วลูกเมียก็เสียชีวิตด้วยอาวุธปืนพร้อมกันเนี่ย
สจดำเคยเป็นอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
หรือว่าสจของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยู่เขตอำเภอฉวางนะครับ
เคยดำรงตำแหน่งประธานสภาอบจนครศรีธรรมราชด้วยช่วงปีสองห้า
คนในพื้นที่นครศรีธรรมราชเนี่ยรู้จักกันดีในชื่อสจดำ
ถือว่าเป็นอดีตสจคนดังในพื้นที่อะค่ะนี่นะฮะปัจจุบันเนี่ยอายุสี่สิบแปดปี
คือสจดำเนี่ยเลิกเล่นการเมืองท้องถิ่นไป
แล้วก็ย้ายครอบครัวมาอยู่ที่กรุงเทพมาเปิดบริษัทเกี่ยวกับธุรกิจรับเหมา
เกี่ยวกับเรื่องของครุพันธ์ทางการศึกษา
แล้วก็เคยเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงการชุมนุมของกปปศด้วย
จนกระทั่งมีการรัฐประหารไปเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด
ปีหกสองสจดำเคยถูกตำรวจกองปราบไปจับกลุ่มดำเนินคดี
เป็นคดีช่อกงแล้วก็ปลอมแปลงเอกสารราชการนะครับ
จากนั้นช่วงกลางปีเนี่ยก็ถูกจับกลุ่มในข้อหาออกเช็คเพื่อชำระหนี้
ขณะออกเช็คไม่มีเงินอยู่ในบัญชี ซึ่งซึ่งในตอนนั้นสจดำให้การภาคเศษนะฮะ
อันนี้เป็นเป็นข้อมูลทางคดีที่ เคยมีมาของสจดำนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับลักษณะพวกประมูลงานอะไรพวกนี้ก็มีนะ
สจดำเนี่ย คือล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะมีเหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้น
ก็อย่างที่เป็นข่าวก็คือตอนนั้นคุณสมรักคำสิง
เคยแจ้งความดำเนินคดีเกี่ยวกับผู้ที่ทำเรื่องของลงทุนลอตเตอรี่อะไรพวกนี้
แล้วคุณสมรักพี่บ้านสมรักบอกว่าศูนย์เงินเป็นสิบล้าน
วันนี้ จังหวะเกิดเหตุขึ้นเนี่ยก็เจอพี่บาสสมรัก
จะมาหาสจดำที่บ้านพอดีแล้วก็มาเสียชีวิตซะก่อน
นี่นะฮะ ตรงนี้คือเหตุการณ์เบื้องต้นในขณะนี้นะครับ
แต่ว่ารายละเอียดต่างเนี่ยก็คงต้องให้ตำรวจเขาทำงานกันต่อไป
ใช่ค่ะเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปตามความคืบหน้าทางคดีเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็ไปตามเรื่องของการนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากบ้านด้วยนะคะ
ติดตามการรายงานสดจากคุณระวีการได้เลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ยังเกาะติดบรรยากาศของการเข้าไปเก็บร่าง
หรือว่าศพทั้งสี่ศพนะคะที่มีข่าวออกมาเมื่อช่วงเย็นนะคะ
ว่ามีการฆ่ายกครัวสี่ศพนะคะ
ซึ่งบรรยากาศณตอนนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างเจ้าหน้าที่นะคะ
เข้าไปตรวจสอบแล้วก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานภายในบ้านนะคะ
ที่อยู่ภายในซอยกรุงเทพกรีธาสิบเจ็ดค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดด้านหลังของดิฉันนะคะ
ตอนนี้ค่ะนานกว่าสามชั่วโมงแล้วนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่ก็ยังคง เข้าไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ภายใน บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ซึ่งเป็นบ้านสามชั้นนะคะ
แล้วก็ณจนถึงเวลานี้นะคะ
ก็บรรยากาศเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ค่ะ
ทั้งตำรวจสนหัวหมากนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ

เข้าไป เคลื่อนย้ายศพนะคะ
โดยแผนของการเคลื่อนย้ายศพทั้งสี่ศพนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่มีการคาดการณ์ว่า
อาจจะต้องนำรถมูลนิธิร่วมกระตันยูนะคะ
ถอยหลังเข้าไปด้านในของตัวบ้านนะคะ
แล้วก็ใช้วิธีการเคลื่อนย้ายศพขึ้นรถ
เพื่อที่จะออกมาจากบริเวณตัวบ้านนะคะ

ก็จะมีทั้งกลุ่มของเพื่อนผู้เสียชีวิตนะคะ
ที่เป็นคณะสจด้วยกันเองนะคะ

ก็คือคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ
คนนี้ก็เป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะคะ

เพื่อนบ้านนะคะที่ต่างมารวมตัวกัน
แล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้มาเกาะติดบรรยากาศ
บริเวณตรงนี้นะคะตั้งแต่ช่วงสี่โมงเย็นแล้วนะคะ
แล้วก็ศพทั้งสี่ศพนะคะ
เจ้าหน้าที่นะคะก็ มีการ ตรวจสอบนะคะว่า
ขณะที่ ศพแรกนะคะที่พบก็คือศพของ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ในห้องนอนบนพื้น
วีการเนี่ยที่ลงพื้นที่ไปก็ให้ข้อมูลกับเรามาเพิ่มเติมนะคะ
ว่าร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสี่ศพที่อยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ
ข้างหัวเตียงแล้วก็มีปืนด้วยเป็นปืนยาว
ส่วนศพของภรรยาอยู่ในห้องนอนอยู่บนพื้นใกล้กับประตูทางออกค่ะ
สภาพศพคือนอนหงายส่วนศพของลูกทั้งสองคนอยู่ที่ทางโค้งที่พักบันไดบ้าน
เบื้องต้นนะคะตำรวจให้ข้อมูลเอาไว้ว่าผู้ก่อเหตุใช้ปืนสามกระบอก
เป็นปืนสั้นสองกระบอกปืนยาวหนึ่งกระบอก
แต่ก็ยังไม่ได้ระบุนะคะว่ายิงกระบอกไหนก่อนนะคะ
อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นค่ะ

คุณบาสสมรักคำสิงแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้ข้อมูลจาก คนสนิทเพื่อนสนิทของสจดำที่อยู่ที่นครศรีธรรมราช
นี่ฮะแล้วเราก็ได้วีดีโอคอลไปคุยด้วย บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุวันนี้นะ
ที่จะมาเจอศพกันช่วงบ่ายเนี่ยเช้าวันนี้ประมาณเก้าโมงเช้า
สจดำเนี่ยแชทไลน์มาคุยกับเขา มาสอบถามเรื่องรถฟอร์จูเนอร์ที่ผ่อนอยู่ นะ
ซึ่งเขาก็บอกว่ายังผ่อนปกติอยู่หลังจากนั้นก็คุยกันเรื่องเงินเงินทอง
แต่ไม่ได้มีเขาลางบอกเหตุอะไรว่าจะก่อเหตุแบบนี้นะฮะ
เนี่ยฮะก็บอกเนี่ยฮะเนี่ยยังทักคุยไลน์กันอยู่เลย ทางบริษัทเป็นยังไงบ้าง
เรื่องรถเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นไม่มีเขาลางเลยว่าสจดำจะแบบโอ้โห
เครียดถึงขั้นจะก่อเหตุยิงลูกเมียแล้วก็ตัวเองเสียชีวิตพร้อมกันสี่ศพ
คือคนสนิทของสจดำคนนี้บอกว่า
พอรู้ข่าวว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยตกใจมากนะฮะ
เพราะเพิ่งคุยกันเมื่อช่วงเก้าโมงเช้านี่เองครับ
ถามเรื่องงานที่ที่โรงงานที่ทำอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ ครับ
ว่าเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้อ่ามันก็ยังมีมีมีติดขัดบ้างนิดหน่อยที่นอกนะครับ

แล้วเสร็จแล้วแกก็ถามพอดีมีมีรถยนต์คันหนึ่งนะฮะที่ที่ที่ทาง อ่าบริษัท ที่ทางบริษัทดูแลอยู่ครับ
ก็ก็บอกว่าก็ยังดูแลก็ยังผ่อนอยู่ปกติไม่มีอะไร
ก็ยังก็ยังปกติทุกอย่างปกติหมดนะครับไม่มีอะไรครับ
ไม่มีเลยครับปกติแกจะ
ปกติก็ คือคือไม่มีอะไรเลยนะครับ
ปกติแกก็ไม่ไม่ได้บอกอะไรให้ให้รู้เลยครับ

ไม่ได้แสดงอาการหรือมีอะไรบอกเป็นเค้าลางเลยครับ
ข้อมูลจากคนสนิทเพื่อนสนิทของสจดำ
ใช่ค่ะเราก็ให้ภาพมุมจอขวาด้านล่างนะคะ

ดูความคืบหน้าการปฏิบัติหน้าที่ของทางตำรวจด้วย
ในการนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากบ้าน
ทีมข่าวของเราก็ยังพยายามหาข้อมูลเพิ่มนะคะ
ว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรกันแน่

ภรรยาของสจดำที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
นางสาวพัชรนัทอายุสี่สิบแปดปี
เป็นญาติกับพลตำรวจรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ

ท่านก็ให้ข้อมูลว่าหลานไม่เคยปรับทุกข์อะไรให้ฟัง
รู้แต่ว่าในส่วนของสจดำมีปัญหาเรื่องเงิน
คาดว่าสาเหตุที่ก่อเหตุนี้ก็คงจะเป็นความเครียดเรื่องหนี้สิน
เมียของสจดำเนี่ยคือหลานผมมันไม่น่ายิงเด็ก มันก็คงสิ้นคิดอะยิง ครับ

เมียก็เลยเลยถูกฟ้องล้มละลาย ก็ต้องออกจากคนเป็น
อาจารย์อยู่รามคำแหงนี่เพิ่งหมดเวลาล้มละลายก็เข้ามา มา
เป็นอาจารย์เหมือนเดิมมันก็มาถูกยิงตายอีกเนี่ยกับผมเนี่ยเวลาเจอ
เขาก็พูดดีนะ พูดดีนะแต่เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยผมว่าเขาใช้เงินเยอะ ใช้เงินเปลือง ครับ มูลเหตุต่างๆแล้วก็ลักษณะของการก่อเหตุต่างๆของสจดำ
ให้ตำรวจเนี่ยขยายผลต่อไปแต่ถ้าฟังจากคนใกล้ชิดเนี่ย
แสดงว่าอย่างช่วงเช้าเขายังคุยกับคนสนิทอยู่ใช่ค่ะยังนัดกับคุณบาสสมรักอยู่
ใช่ค่ะ ว่าจะมาเจอกันบ่ายเรื่องของการเอาเงินคืนก่อนสองล้านห้าได้ไหม
จากสิบล้านเนี่ยสุดท้ายไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเขาตัดสินใจทำแบบนี้นะ